ลอดตลาด

จะพาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกัน
ไปดูซิว่าวันนี้จะมีราคาปรับหรือเปล่านะ
หมูเนื้อแดงนะคะสองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
นางฟ้าห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม

แล้วก็เห็ดเข็มทองยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า